คุณผู้ชมฮะจากพญานาคงูใหญ่
คราวนี้มางูเล็กลงมาหน่อยแต่เป็นงูหลาม

แกรู้นะว่างูหลามเนี่ยมันตกลงไปในบ่อซีเมนข้างบ้านแกเนี่ยครับ
คุณผู้ชมฮะแต่ตกไปสองเดือนแล้ว
ลืมไปแล้วล่ะแต่คราวนี้พอสองเดือนผ่านไปมาดู
เอ้า มันยังอยู่แล้วคราวนี้ผอมเชียวนู่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ

ป้าเขาลงไปเอาไม่ได้เหมือนกันก็เลยต้องให้กู้ภัยมาช่วยล่ะ
ค่ะ สองเดือนมาแล้วโอ้โหมันอยู่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
อาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดปางศิลาทองครับ
ไปที่บ้านของนางสะอาดคงเจริญท่านอายุหกสิบปี
บ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับหนึ่งครับหมู่เก้าตะบนคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุง
หลังจากได้รับแจ้งขอให้ไปช่วยจับงูในบ่อน้ำให้หน่อย
พอไปถึงบ่อซีเมนมันไม่มีน้ำนะคุณผู้ชมครับ
อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นี้อยู่ข้างบ้านลึกสักแปดเมตรได้
ก้นบ่อซูมลงไปซูมลงไปมันเจองูหลามครับ
มันนอนขดหมดแรงพร้อมเชียวนะฮะนี่ครับ
พี่กู้ภัยต้องสวมชุดที่มีถังออกซิเจนเพื่อช่วยหายใจนะครับ
แล้วก็ตั้งรอกแล้วก็หย่อนตัวลงไปก้นบ่อด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ผอมนั้นงูมันยังดุอยู่หรือเปล่า
พอใกล้ถึงก้นบ่อก็ลองใช้เท้ายันขอบบ่อแล้วทรงตัวไว้
แล้วใช้ตะขอเนี่ยกดลองกดหัวงูดูครับนี่ฮะลองกดหัวงูดูนะครับ
พอกดหัวงูได้แล้วนะฮะโอ้โหนี่ใช้ทักษะหลายอย่างมากนะ
ต้องโรยตัวลงโรยตัวไปเสร็จปั๊บกดกดเสร็จปั๊บดึงจับหัวขึ้นมานะฮะ
และเพื่อนที่อยู่ด้านบนคราวนี้ก็ช่วยกันชักรอกขึ้นไปครับ
เอาหุยเล่หุ้ยเอาพี่คนนี้ขึ้นไปนะฮะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็ช่วยงูหลามตัวนี้ออกมาได้
อยากดูไหมว่ามันลงไปอยู่สองเดือนตัวมันจะเหลือแค่ไหนจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมครับงูหลามตัวนี้ยาวประมาณสองเมตรได้ครับ
มันพร้อมเชียวเราเคยเห็นแต่งูตัวใหญ่ใช่ไหม ใช่
อวบอ้วนใช่ไหมเขาบอกตัวนี้มันผอมเลยครับนะฮะ
คือนางเจริญเจ้าของบ้านเล่าบอกว่านู่นน่ะนะสองเดือนที่แล้วเห็นงูตัวนี้อ้วนเชียว
มันตกลงไปในบ่อก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่วันนี้นึกยังไงไม่รู้ก้มไปดูอีกที
สองเดือนมาแล้วคุณผู้ชมนะเอ้างูมันอยู่ในบ่อขึ้นไม่ได้
ก็เลยสงสารนะครับก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อน
ผู้ใหญ่บ้านก็ประสานให้กู้ภัยมาช่วยจากนั้นเขาก็เอาถังน้ำนั่นนะฮะ ช่วยมันขึ้นมา
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
บ่อไม่มีเลขที่ใช่ไหมครับ ไม่มี ไม่มีแต่บ้านเมื่อกี้มีนะ